ในเดือนแห่งความรักแบบนี้นะคะเราขอเอาใจคนมีคู่ค่ะ
โดยเฉพาะคู่รักคู่นี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหหวานไม่เกรงใจคนโสดแบบเรากันเลย

และในวันนี้เราก็มีบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายทำสติ๊กเกอร์ไลน์คู่นี้ให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันด้วยค่ะ
ล่าสุดความน่ารักน่าเอ็นดูของคู่นี้ก็ยังขายดี จับมือควงคู่กันไปถ่ายแบบทำสติกเกอร์ไลน์รับเทศกาลแห่งความรัก
และปล่อยออกมาให้สาวกแฟนคลับได้ดาวน์โหลดความน่ารักดุ๊กดิ๊กวันนี้เป็นวันแรก
พร้อมกับที่พี่น้องในวงการบันเทิงพากันช่วยโปรโมทลงอินสตาแกรมเพียบ ทั้งนานาไรบิน่า เป้อารักษ์ และพลอยชวพรเป็นต้น
ซึ่งนอกจากจะเห็นผลงานผ่านโลกออนไลน์นี้แล้ว ทั้งป๊อกพัสรกรและมากกี้ราศีก็ขยายความฟินกันอย่างต่อเนื่อง
โดยภาพเบื้องหลังการถ่ายทำสติ๊กเกอร์ไลน์ในครั้งนี้ให้คนรักป๊อกกี้ได้เพิ่มดีกรีความหวานขึ้นไปอีก